มันเป็นไปตามข่าวที่เขาส่งมาให้อ่านนะครับ เรื่องนี้หนุ่มจะไม่ยุ่ง นะ คืออย่าง นี้ข่าวเนี่ยมันมีข่าวออกมาไม่รู้เป็นข่าวลือหรือข่าวรั่วนะฮะเป็นข่าวของคุณเจนนี่เนี่ยบอกว่าแต่งแน่ข่าวรั่วรายละเอียดงานวิวาห์แล้วก็ชุดเจ้าสาวตัดที่ไหนนะฮะ ไม่ ยุ่งอีกแล้ว ค่ะ นี่ ไม่ยุ่งอันนี้
ที่ต้องรอตัดสินใจอีกทีว่าเป็นที่ไหนแต่คาดว่าจะเป็นงานพิธีแค่ครึ่งวันนะครับ
แล้วก็งานฉลองจะจัดแบบส่วนตัวที่เกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปีนี้
ขณะที่ชุดเจ้าสาวนั้นว่าที่เจ้าสาวเจนนี่นะฮะ
กำลังจะเข้าไปตัดอาทิตย์หน้ากับแบรนด์ดังของไทยที่หรูระดับประเทศ
ข่าวนี้จริงหรือชัวร์หรือมั่วหรือใช่
ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ
อันนี้ก็ดูตามนี้นะข่าวเขาส่งมาแบบนี้ นะครับ

ล่าสุดเขามีข่าวว่าอะไรไปสอบถามแม่เจนนี่ไปถามคุณแม่พี่เจนนี่
คุณแม่บอกว่าไม่ทราบเลยค่ะไม่แน่ใจไม่รู้เรื่องอะไรเลย
พอดีแม่ยุ่งไปสัมภาษณ์กันเองดีกว่า
อุ้ย เหรอ ไม่รู้หนูก็ไม่ได้เจอคุณแม่ แต่เช็คแหล่งข่าวใกล้ๆเคียงก็เหมือนไม่มีใครรู้เลย
คุณเจนนี่คงเจอคนที่ใช่เหรอเมื่อกี้เขาบอก คุณคิดว่าน่าจะ
ถึงว่าคุณผู้ชมเขียนมา ผมว่าไม่น่าจะนะ
เป็นข่าวลือหรือเปล่า ไม่เพราะอะไรว่า

กรกฎาสิงหากัญญาตุลาหกเดือนอะ

ห้าเดือนแต่งเหรอไม่ใช่มั้ง

ไม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยก็ไม่ได้จัดอะไรมาก
เขาบอกในข่าวลือว่าสมุยนี่คะก็เป็นแบบพิธีที่สมุยก็คือไปจัดสมุย
ไม่เป็นงานเลี้ยงงานเลี้ยงจัดที่สมุยใช่ไหม

แต่งกรุงเทพก่อนครึ่งวันใช้ครึ่งวันงานฉลองจัดแบบส่วนตัวที่สมุย
ส่วนตัว เราก็ไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริง เออ
ทุกคนเนี่ยนะก็อยากที่จะให้เรานำเสนอเรื่องข่าวของเจนนี่ว่าเขาจะแต่งงานกับมิกกี้ใช่ไหม
จริงเราก็รู้แค่นี้เองเหมือนกัน
เราก็ไม่รู้เหมือนกันจริงเพราะว่า พูดตรงคือเราก็พยายามที่จะไปถามตามแหล่งข่าวต่างนานาเหมือนกัน

รู้เรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะ ใช่หรือเปล่า ก็อย่าพึ่งเลย
คุณคิดว่ามันโอเคไหมล่ะถ้าเกิดจะ
แต่งหรือไม่ แต่ก็โอเคผมก็เฉยๆนะผมว่า มีความสุขอะไรก็เอาเถอะเนาะ

ใกล้อาจจะมีการ์ดอะไรเชิญเนอะ
จะมีไหมล่ะมันแล้วแต่เพราะเขาอาจจะเป็นส่วนตัวก็ได้นะเพราะคราวที่แล้วเขายังไม่มีเลย

จริงเราไม่รู้จะอยู่นานไม่นานเอาเถอะมีความ

ไม่ไม่หนูรู้แล้วคุณแม่กำลังจะพูดถึงเรื่องว่า
ถ้าฉันมีความสุขที่ฉันจะเต้นอยู่บนโต๊ะอะไร

แต่ถ้าเกิดคุณแม่แต่งงานเราก็จะแฮปปี้ไปด้วย

ถ้าพวกแกไม่ไปนะฉันไปตบแกที่หน้าบ้านเลยนะ
หนูจะไปช่วยงานคุณแม่
ถ้าคุณแม่แต่งงานคุณแม่บอกนะ

ก็ในเมื่อเธอพูดมาบอกว่าถ้าเกิดฉันแต่งงาน

จะขึ้นไป ประคองเต้นอยู่บนโต๊ะ

ไม่ใช่การที่จะประคองเจ้าบ่าวนี้เขาก็ต้องเป็นเพื่อนกัน
หนุ่มรักไงหนุ่มอยากจะพาส่งเข้าห้องหอ

จบไหม ง่ายรุ่นแบบ คุณแม่ไม่ต้องพูด

เป็นว่าเรื่องของเจนนี่เราก็ไม่ทราบเหมือนกัน

เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีแล้วกัน

ผมจะเสียเวลาไปนั่ง
ชี้กำกับการแสดงในห้องหอของพี่เลย

ก็เรียกว่ายายา

สเปอร์บัน สเปอร์บัน สเปอร์บันสเปอร์บัน

ความฮอตระเบิดเข้าใจไหม เข้าใจไหมเอาไม่ไม่อันนี้พูดกันตรงๆนะเวลาเวลาสับเลย เข้าใจเข้าใจ

เพราะว่าภาษาไทยมันเนี่ยมันจะต้องมี ตัวการันมีรอมีอะไร
เพื่อจะไปบังคับคำภาษาอังกฤษเธอเข้าใจคำนี้ไหม
เพื่อไม่ให้ออกออกเสียงอะไรอย่างนี้แล้วมันก็จะออกเสียงยากมาก
คือเป็นภาษาอังกฤษมาซะเลยจะดีกว่า เออเออเออเข้าใจไหม
เพราะว่ามีปัญญา
ต้องบอกอย่างนี้นะคะเธอไปร่วมงานยักษ์นะของหลุยบิตองนะคะ
เป็นการชมแฟชั่นโชว์ล่าสุดกันเลยทีเดียวนะคะ

อันนี้ก็บอกอันนี้เขียนเป็นภาษาไทยอ่านง่ายกว่า
อันนี้เนี่ยนะถ้าเขียนเป็นภาษาไทยก็คงจะยาก

ก็เรียกได้ว่างานนี้นี่มีดาราไปเพียบเลย
อุ้ยนี่หน้าเหมือนกันเลยอะ เอออันนี้

เป็นโฮเซฮุน

เอาละค่ะก็ต้องบอกว่าสาวยายานี่นะ
ก็เวลาไปเนี่ยนะคะเราก็ได้ไปทำงานที่เมืองนอก ก็ยิ้ม
นะคะต้องให้เครดิตตัวเองค่ะเพราะว่าทุก
ที่เวลาเราไปเมืองนอกเนี่ยนะคะเขาก็จะรู้จักเรา

นี่ก็เป็นประโยคที่เราได้ยินอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ

แม่ปลาคะแม่ปลาอุไร นะคะที่นั่งอยู่ข้างๆแค่นี้นะคะ
รู้ว่ายาย่ามาจากไทยแลนด์ค่ะ
ก็แค่นี้นะก็เท่แล้วล่ะค่ะ
เพราะว่ามันอาจจะน้อยมั้งคะ
แต่ว่าก็มีดาราไทยไปที่นู่นน้อยมั้งคะอะไรอย่างนี้เป็นต้น
คือ อุ้ย ก็อย่างนี้จริง
คุณออมสุชาก็ควงคุณแอมพิธาน

เรียกว่าให้ธรรมะนำพาความรักของของเราเขาว่าอย่างนั้นนะ
เป็นความรักที่ไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่ค่ะสำหรับ
คู่ของนักแสดงสาวร่างเล็กนะคะคุณออมสุชากับคุณแอมพิธาน
ซึ่งหลังจากที่สาวออมออกมายอมรับว่า
กำลังศึกษาดูใจอยู่กับคุณแอมพิธาน
คู่นี้ก็ไม่ค่อยมีภาพหวานอวดโซเชียลกันสักเท่าไหร่นะคะ
ล่าสุด ยี่สิบเก้า เมื่อวานนี้เป็นวัน วิสาขบูชาที่ผ่านมาอืม
คุณออมก็ควงคุณแอมนะคะไปเวียนเทียนกันที่จังหวัดเชียงรายค่ะ
โดยสาวออมนั้นก็ได้โพสต์ภาพขณะเวียนเทียนอยู่ที่วัด
กับหนุ่มแอมพร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ว่า
มาทำบุญเวียนเทียนวันวิสาขบูชาที่เมืองเชียงราย

นะฮะก็เป็นที่ฮือฮา
ที่คือหาลงภาพคู่แบบเห็นด้วยกันอะไรแบบนี้
โอเคนะครับก็เรียกว่าสุดยอดเลยนะฮะ

แองจี้อะไรมา
อุ๊ยเธอทำอะไรคะ ตอน

แกงจืดวัด อะไร คุณแองจี้
ปล่อยค่ะเดี๋ยวเขาถือปล่อยคุณไปยืนตรงนู้นค่ะปล่อยค่ะ
ตายน่ากลัวจะมาสาดใส่ฉัน

บอกเลยค่ะว่าหอมมากเพราะว่าแองจี้นะคะ

ไม่ใช่ค่ะเขาเรียกว่าใส่รสดีซุปก้อนค่ะ

แองจี้ รสหมูค่ะ
จี้บอกว่าตัวเองทำรถดีเขาช่วยคุณได้
จริงค่ะพี่ ซุปก้อนนี่เห็นไหมนี่เลย
ซุปก้อนรสหมูค่ะถึงได้แบบหอมอบอวนทั่วสตูไปเลยค่ะ
ไม่ใช่แค่กลิ่นนะคะรสชาติ confirm ว่าอร่อยมากค่ะพี่เมย์
งามมากจริง ๆ ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะนี่ นี่แต่งตัวนะคะน่ารักค่ะ เออเดี๋ยว เดี๋ยวนะ คุณแม่ครับ คุณแม่ เดี๋ยวก่อน คุณ คุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยว คุณแม่คะ ไม่ไม่ต้องค่ะ

แหล่งข่าวโทรมา เดี๋ยว บอกว่าบอกว่า

กันละกัน อ้าว อ้าวเดี๋ยวต่อชมต่อค่ะ
แนะนำอยากให้มีติดบ้านกันเอาไว้เลยทีเดียว
เพราะเป็นตัวที่จะช่วยทำให้แกงจืด
พี่เมย์ โอ้อร่อยมาก ไม่ต้องปรุงรสอะไรเลย ก้อนถูกค่ะ สูตรนี้นะคิดมาเพื่อเมนูชามน้ำค่ะ
โดยเฉพาะใครไม่ค่อยมีเวลาทำกับข้าวนะคะ ออกไปทำงานทำการ
ตอนดึกกลับบ้านดึกไม่มีอะไรจะทานก่อนออกจากบ้านง่ายค่ะ
ต้มน้ำนะคะให้เดือดหนึ่งลิตรนะคะ ใส่ก้อนนี้ลงไปเลยค่ะ
ก้อนนี้นะคะคุณผู้ชมลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหมูบดเต้าหู้ไข่และผัก
อร่อยกลมกล่อมแบบนี้เนี่ยเพราะว่ารสดีซุปก้อนเขามีส่วนผสมของน้ำต้มกระดูก
หมูแท้และเครื่องเทศแบบจัดเต็มเลยทั้งกระเทียมพริกไทยนะคะที่ขาดไม่ได้เลย
ก็คือหอมกลิ่นและรากผักชีด้วยไม่ต้องทุบให้เปลืองแรงนะคะ
รวมทุกอย่างให้เสร็จสับอยู่ในก้อน

ที่อยากลองใช้รสดีซุปก้อนใกล้บ้านนี่มีแน่นอนเลยนะคะ

คือหาได้เลยคุณผู้ชมเดินออกไปหน้าบ้านหน้าหมู่บ้านอะไรก็มีแล้ว

ถูกค่ะมันเหมือนคือรากผักชีคือหอมมากเลย
เหมือนแบบได้กินแบบจับ

Perfect ค่ะคุณแม่ที่สำคัญนะเขาบอกว่านี่ค่ะ
ครบเครื่องซุปจากน้ำต้มกระดูกหมูและเครื่องเทศค่ะ

ที่บ้านไม่มีคนทำกับข้าวให้กินเหรอพี่

เออ ถ่ายเข้าไปในปากผมเลยก็ได้
พี่อ้าปากได้เขาคงทำ เดี๋ยว จะเห็นว่าอร่อยจริง
ไอ้ตอนนี้จบเข้าใจอันนี้รับโทรศัพท์ใครเมื่อกี้คุณแม่ ไม่
มีคนเขาส่งมาบอกว่าเห็นใจฉันไม่สบาย

เขาบอกว่าช่วง ที่ไม่เก็ตค่ะเรื่องพี่เจนนี่
มาพูดถึงข่าวของพี่เจนี่ช่วงหน้าค่อยเล่าใช่ไหม
ก่อนได้ไหมเดี๋ยวขอคุยกันก่อน

อย่าลืมกลับไปนะคะต้มเลยค่ะแล้วก็กิน

ดีมาก เอาไปทำที่บ้าน